เหตุการณ์แรกข่าวแรกวันนี้พาคุณผู้ชมไปปั่นจักรยานกันก่อน
คุณผู้ชมกิจกรรมน่าสนใจมากที่จังหวัดตากครับ
เป็นกลุ่มคนรักการปั่นจักรยานจัดกิจกรรมปั่นทะลุดอยลอยฟ้า
ทะลุดอยลอยฟ้าเลยเหรอ ขึ้นไปบนดอยลอยฟ้าไปเลย อันนี้ชื่อกิจกรรมเหรอคะ
ชื่อกิจกรรมใครจะปั่นให้ไปขึ้นทะลุขึ้นไป

คือจัดมาแล้วครั้งที่สองเป็นการระดมทุนในโครงการที่ให้กับโรงพยาบาลอุ้มผางครับ
แล้วก็โรงพยาบาลในเขตพื้นที่ชายแดนนะครับ
นายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลครับรองผู้ว่ามราชการจังหวัดตากครับ
ขาแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ
ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการจะระดมทุน
ช่วยเหลืองานสาธารณสุขชายแดนจังหวัดตากครับ
เนื่องจากพื้นที่ห่างไกลตามชายขอบนั้น
มีความยากลำบากในการเดินทางไปทางด้านของโรงพยาบาล
แล้วก็สร้างบุคลากรทางการแพทย์จากชาวบ้านนี่แหละครับ
ให้ประจำในพื้นที่ของตนเอง
จะสะดวกกับการขนย้ายผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลนะครับ
โครงการนี้จะเป็นการนำร่องแล้วก็นำรายได้ส่วนหนึ่งไป
สนับสนุนการจัดตั้งกองทุนปั่นทะลุดอยลอยฟ้า
เพื่อหน่วยงานสาธารณสุขตามชายขอบจังหวัดตากครับ
เพื่อการใช้เงินบริจาคให้เกิดประโยชน์สูงสุด
จากนี้ก็ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดตากอีกด้วยนะครับ
สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้มีผู้ร่วมกิจกรรมจากทั่วประเทศจำนวนกว่า สามร้อยยี่สิบ คน
ซึ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมก็จะได้ร่วมสมทบทุนในการร่วมบริจาคครับ

ตามโค้งจากอำเภอแม่สอดถึงอำเภออุ้มผางจำนวน หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า โค้งก็
เขาคิดเนี่ยโค้งหนึ่งก็หนึ่งบาทรวมแล้วก็เป็นหนึ่งพันสองร้อยสิบเก้าบาท

ระยะทางในการปั่นในครั้งนี้นะฮะหนึ่งร้อยหกสิบหกกิโลเมตร
ซึ่งคาดว่าจะใช้ระยะเวลาในการปั่นรวม สิบห้า ชั่วโมง
อันนี้ใครชอบปั่นนี่สะใจไปเลย

คุณผู้ชมที่ต้องการจะบริจาคไม่ว่าจะเป็นเงินหรืออะไรก็ตามที
คุณผู้ชมสามารถติดต่อไปโดยตรงเราขึ้นเบอร์ให้ที่หน้าจอเรียบร้อยแล้ว
นะฮะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำเพื่อสังคมกันหน่อยนะครับ
นอกจากจะได้สุขภาพที่ดีแล้วได้บุญด้วยนะคะ

วิ่งเพื่อระดมทุนไปให้โรงพยาบาลที่เขาขาด
ให้คนแบบร่วมมือร่วมใจกันเยอะมากทีเดียว
เป็นการจุดประกายบางคนก็จะได้หันมาใส่ใจเรื่องของสุขภาพ